ข่าวแรกของเรานะคะมาเก็บตกกันหน่อยนะคะเมื่อวานต้องบอกว่าเป็นวันเสี่ยงโชคแห่งชาตินะคะแล้วก็คนนี้ค่ะเฉียดไปแบบหัวใจแทบวายเลยค่ะนั่นก็คือพี่โจ้โจอี้บอยของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมดูตามเลยนะคะดูค่ะว่ามันพลาดไปตรงไหน
เลขตัวหน้าตัวเดียวเลยใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเรียกว่าโอ้โหพี่โจ้ถึงกับต้องโพสต์นะคะว่า
เนี่ยคุณแม่ซื้อมาเป็นปึกเลยค่ะนี่ถ้าถูกไม่ต้องร้องแรปแล้วนะคะ
แต่น่าเสียดายค่ะพลาดไปแค่ตัวเดียวนั่นก็คือด้านหน้าเลขศูนย์เห็นไหมล่ะ
จากเจ็ดเป็นศูนย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขาบอกว่าเพิ่งไปทำบุญมาค่ะก็เห็นบอกว่าผลบุญให้โชคทันตาเลยนะคะ
ตรวจลอตเตอรี่แล้วปรากฏว่าเนี่ยถูกรางวัลสองตัวท้ายไปเต็มสี่ใบกันเลยล่ะค่ะ
น้องใหม่มาแรงมาจุธาวุฒินะคะขอต้อนรับเข้าสู่วงการลอตเตอรี่ค่ะ
ต้องอวดนิดนึงนะคะสองตัวท้ายเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อเนาะงวดหน้าฟ้า
ยังมีอยู่นะจ๊ะ งวดหน้ายังมีอยู่นะคะสำหรับ
ที่พลาดรางวัลก็ไม่เป็นไรแต่บอกเลยว่าพอก้าวเข้าสู่วงการนี้แล้วเนี่ยออกยากนะ
บอกเลยนี่ผ่านมาแล้วนะคะแต่ซื้อพอหอมปากหอมคอนะคะคุณผู้ชมค่ะ